แล้วนะพี่แจ๊กกะรีนไปงานนี่เก็บตกรวมมิตรซุปตาช่องสาม
แล้วเห็นไหมในสนามเนี่ยนะเฮียเกรทกับเฮียบอยปกรณ์เนี่ย
แถมเป็นคู่ซีที่พกความฮามาฝากแฟนกันด้วยนะคุณผู้ชมค่ะนี่
พี่แจ๊กกะรีนยืนสัมภาษณ์เฮียบอยอยู่ดี

แถมยังชวนกันขายสปอนเซอร์ให้รายการคนดีที่ไหน

ลาการขายของริมขอบสนามของสองพระเอกดังเขาจะแพรวกันขนาดไหนไปดูกันเลยจ้า เข้าได้

การเดียวคุณได้ห้าคนน่ะ บอยปกรณ์อย่างเงี้ยเกรทวรินทร์อย่างเงี้ยเจมส์จี เล็กเป๊กเดี๋ยว อี พี ต่อไปเนี่ยที่กำลังจะ on air นี่ on air on air เลยใช่ไหม ใช่แล้วแบบขายของแบบโอ้โห อ ใช่ on air เลย อี พี ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเจอกับน้องแพทริเซียกู๊ด โอ้โหรับรองอันนี้ฮาลั่นแน่นอน

สักพักฉันเวียนหัวละอะไรวะเนี่ย ไม่รู้ฟังใครดี เขาพาพี่แจ๊คออกนอกกรอบได้ตลอด แบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอ
เขาน่าจะมาซื้อเวลาของเรานะถ้าจะให้เราช่วยโปรโมทขนาดนี้นะสักนิดสักหน่อย
เราเรียกราคาแบบมิตรภาพ
ไม่แพงนะจ๊ะคนดีที่ไหนจ๊ะ

เขาต้องอยากมาหาเธอแน่เลยเธอสวยเธอลดจริง

เธอพกเข็มฉีดยาเข็มใหญ่มานะวันนี้เรือนขวัญ
ฉันโดนหลายรอบแล้วนะ ฉันไม่ได้ว่านะฉันไม่ได้ว่าแต่เรื่องจริง

งานเดียวกันนี้ค่ะนอกจากเกรทกับบอยแล้วเนี่ย

ชอบลุคนี้น้องมาก เสียทรงมาก
แม่ดิฉันเสียทรงมากคุณผู้ชมค่ะพี่แจ๊กกะลีนก็เลยคว้าตัวฟุตบอลดาวรุ่ง
บอกเลยคุณผู้ชมค่ะลุคมัดจุกเตะบอลของน้องกั๊บ

วันเนี่ยแล้วก็หนังเรื่องวัวผันฟันยับที่พี่แอนทองประสม
เป็นนางเอกของเรื่องที่มีคิวจะฉายในเร็วนี้ด้วย
เดี๋ยวไปฟังน้องกราฟกันหน่อยว่าผลงานเป็นอะไรยังไงบ้างจ้า
ถ้าเป็นในเรื่องของมัดหัวใจเนี่ยผมแอบได้ยินมาแล้ว
ส่วนบัวผันฟันยับนี่ก็จะเป็นแนว comedy ครับตลกตลก
ยังไงก็อยากให้ดูกันด้วยความแบบสนุกสนานละกันครับผม
ฝากติดตามด้วยนะคะ

นะพี่แจ๊คเนี่ยจะเป็นคนที่พุ่งเข้าหาดารานะ

เป็นแบบดาวรุ่งกำลังมาแรงแล้วก็หล่อ

คนดูไม่ต้องตกใจนะคะข้างผู้ชายนิดนึง
ดูมองเขาตาไม่กระพริบเลย
แสดงว่าออร่าน้องเนี่ยถึงอกถึงใจจริงนะ